คุณผู้ชมคะปิดท้ายเบรกนี้อยากพาไปทำความรู้จักผู้หญิง ห้า คนด้วยกัน
ผู้หญิงห้าคนนี้นะจะต้องถูกจารึกชื่อในประวัติศาสตร์ด้วย
เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีของกองทัพอากาศเลยนะคะ
กับ ห้า นักบินหญิงคนแรกของประเทศไทยค่ะ
พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศก็ออกมาให้โอวาท
แล้วก็ต้อนรับนี่แหละค่ะนักบินหญิงทั้งห้าคน
โดยบอกว่ามีส่วนร่วมในการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับกองทัพอากาศในรอบ เจ็ดสิบเก้า ปี
กับการมีนักบินหญิงครั้งแรก
ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถของผู้หญิง
ก็อยากจะให้ทั้งห้าคนนั้นภูมิใจที่ได้เป็นนักบินกองทัพอากาศ
ผ่านการทดสอบผ่านการทดสอบความสามารถ
แล้วก็ได้รับคัดเลือกในที่สุดทำหน้าที่เฉกเช่นชายชาติทหารค่ะ
นักบินทหารจำเป็นที่จะต้อง ไปปฏิบัติภารกิจในยามสงคราม ที่มีข้าศึก
จะต้องสามารถที่จะ บินไปในที่ที่มีเครื่องบินข้าศึก
หรือมีอาวุธภาคพื้นที่ต่อต้าน
เราจะต้องสามารถปฏิบัติการบินได้
ผมจึงขอให้ท่านได้ภูมิใจที่ได้มาเป็นนักบินทหารของกองทัพอากาศ
ที่ได้มีโอกาสที่จะปฏิบัติภารกิจเพื่อประเทศชาติได้อย่างสมชายชาติทหาร
ขณะที่ทั้ง ห้า นักบินหญิงก็ภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็พร้อมเต็มที่เลยในการปฏิบัติภารกิจ
ทำหน้าที่ปกป้องผืนฟ้าไทยด้วยความสามารถค่ะ
ก็ในอนาคตต้องฝึกอีกเยอะมากค่ะ
โดยส่วนตัวในเวลาเห็นพี่เขาบินตีรังกาไปตีรังกามาบินผ่านผลเนี่ยรู้สึกว่าโอ้เป็นอะไรที่น่ากลัวมากค่ะ
แต่ก็ด้วยความที่เราชอบในการบินอยู่แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ารอเลยค่ะ
อยากที่จะเทรนอยากที่จะบินให้ได้เหมือนเขาค่ะ
ในส่วนของอนาคตก็คือเราจะต้องเข้าไปเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็อยากจะตั้งใจให้เต็มที่แล้วก็อยากจะลองทำให้ได้เหมือนพี่เขาเช่นกันค่ะ
อยากจะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงผู้หญิงไทยทุกคนนะคะ
แล้วรวมถึงน้องเด็กผู้หญิงนะคะว่าเราก็สามารถทำอาชีพที่ที่ส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพของผู้ชายค่ะ
เราก็ทำได้เหมือนกันค่ะขอเพียงแค่เรามีความตั้งใจนะคะมีความพยายามนะคะ
ต่อจากนี้ค่ะผู้ที่ได้รับการคัดเลือกทั้งหมดก็จะต้องเข้ารับการฝึกศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับปฏิบัติหน้าที่นักบินของกองทัพอากาศ
โดยนายทหารสัญญาบัตรหญิงจำนวน สาม คน จะสำเร็จการศึกษาในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
และบุคคลพลเรือนหญิงจำนวนสองคนจะสำเร็จการศึกษาในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ซึ่งเมื่อจบหลักสูตรตามมาตรฐานแล้ว ก็จะได้รับการบรรจุเป็นนักบินประจำกองปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายต่อไป

ดูข่าวนี้แล้วนั่งยิ้มไปด้วยเลยเท่